จากเรื่องของน้ำตาเทียนมาดูเรื่องของต้นตะเคียน
เป็นที่นัดกันวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกต้นตะเคียน

ษาวัตถุโบราณกันตลอดนะคะสอง สองวันต่อหนึ่งเดือน ครับ
กันยายนนี้นะคะพากันไปที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ชาวบ้านได้ไปแห่ขอโชคลาภกับต้นตะเคียนทอง
หลังจากที่เจ้าของถวายให้วัดเขาพระทองค่ะ
มหาอารยันอานันโท
อวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเดินทางไปที่บ้านของนายวันสังทิพย์นะคะ

ซึ่งในวันนะได้ถวายต้นตะเคียนทองขนาดสามคนโอบ
สูง ห้าสิบ เมตร ที่อยู่สวนหลังบ้านนี่เองให้แก่วัด
เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการทำนุบำรุงสิ่งปลูกสร้างต่างๆภายในวัด

ในวันเจ้าของต้นตะเคียนต้นนี้บอกว่าเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษเลย
อายุนี่เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปีนะคะ
เมื่อเดือนที่แล้วมีพ่อค้ามารับซื้อไม้
ซึ่งขอซื้อไปแปรรูปราคา สามแสน บาท
แต่ว่าเมื่อถึงเวลาพอจะไปโค้นปรากฏว่า
พบเห็นร่างของผู้หญิงผมยาวแต่งกายชุดไทยโบราณ

ก็เลยหนีไปด้วยความตกใจกลัวนะคะ
รวมทั้งฝันว่ามีผู้หญิงมาเข้าฝันไม่ให้ขายต้นตะเคียนเด็ดขาด

กลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับครอบครัวนะคะ
ก็เลยตัดสินใจนำไปถวายเพื่อสร้างประโยชน์
เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าแม่ตะเคียนทองด้วยค่ะ
จากนั้นมีการทำพิธีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางชาวบ้าน
ที่มาขอเลขเด็ดด้วยวิธีการต่างตามความเชื่อของแต่ละคนนะคะ
โดยทางวัดเขาพระทองนครศรีธรรมราช
ตกใจ ได้ยินตัวเลขหยุดเลย เจ็ดปะล่ะ
จะนำต้นเทียนทองนี้ไปรักษาไว้ที่วัดเพื่อให้มีผู้ที่มีความเชื่อ

คุณผู้ชมอย่าถือสาสืบสกุลนะอยู่ก็โพร่งตัวเลขออกไป

เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้เขาซูมเข้าไปใกล้ทีเดียวนะคะ
สำหรับรอยขาวๆรอยแป้งนั้น

ที่จังหวัดอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ
ชาวบ้านนี่เขาเดินทางไปขอโชคลาภ
วิหารแกรบวัดหนองเต่าหมู่ที่ห้าตำบลทองพลับ

เพื่อที่จะไปเสี่ยงโชคหลังทราบข่าว

เห็นคนแต่งกายชุดไทยเดินเข้าออกวิหารที่ผูกพังไง

ซึ่งวิหารนี้ถูกปล่อยให้ร้างมานานนับร้อยปีแล้ว
ด้านหน้าประตูวิหารมีรูปปั้นเต่าขนาดใหญ่
ส่วนด้านข้างมีพระพุทธรูปปั้นอายุเก่าแก่ประดิษฐานอยู่ด้วยนะคะครับ
ที่สำคัญในงวดที่ผ่านมานะ

ใช่ไม่ใช่น้อยด้วยเป็นจำนวนมากนะคะ

บอกว่าตนเองได้มาขอเลขเด็ดงวดที่แล้ว
พอเอาไปเสี่ยงโชคซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

ซึ่งถูกรางวัลเป็นจำนวนหนึ่ง
ไม่ได้บอกว่าถูกรางวัลอะไรนะคะ
ก็เลยจ้างละครมาแสดงเพื่อแก้บนบริเวณหน้าวิหาร
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าค่ะต่างเข้าไปจับจองพื้นที่
ตั้งร้านขายอาหารและสิ่งของต่าง
ลูกชิ้นน้ำอัดลมไอติมมีครบ

ที่บริเวณด้านหน้าวิหารวัดแกลบ